คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของกรณีลูกชายของนายกอบตเชียงรากใหญ่ปฐุมธานี
ขับเจ็ดสกีและไปคว่ำกลางแม่น้ำเจ้าพญา
มีความพยายามในการที่จะหาว่ายังรอดชีวิตอยู่ไหม

ปรากฏว่าท้ายที่สุดเจอศพแล้วนะครับ

ซึ่งนี่เป็นนาทีที่อาสามูลที่ปเต็กตึง
พบร่างของนายสุชาติประเสริฐศุกร์อายุ ยี่สิบ ปี
ลูกชายของนายเสวกประเสริฐศุกร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรากใหญ่
หลังขี่เจ็ดสกีคว่ำแล้วก็จมศูนย์หายบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมานะครับในช่วงเย็น
ช่วงที่วัดช่วงบริเวณวัดสามัคคียาราม
ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกครับ
จากการสอบถามนายนพัศกรเพ็งวิชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลกระแชง
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่พร้อมชาวบ้านล่องเรือจำนวนถึงห้าสิบลำนะคุณ
ออกค้นหากันตลอดวันตลอดคืนมา สองสาม วันแล้ว
พบร่างของนายสุชาติในเวลาตีสองครึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุ สามสิบ เมตรนะครับ
นายเสวกแล้วก็นางบังออนนุษย์อยู่แม่ที่เฝ้าดูการค้นหาตลอดทั้งวัน
เมื่อเห็นสภาพศพของลูกชายถึงกับร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจแล้วครับ
และจากการตรวจสอบตามร่างกายเบื้องต้นนั้นไม่พบบาดแผล
ส่วนหลักฐานที่พบมีกุญแจเจ็ดสกีผูกห้อยติดที่หูกางเกงยีนขายาวนะครับ
หลังชนะสูตรเบื้องต้นตำรวจได้มอบศพให้มูลที่ป่อเต็กตึง
นำส่งยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
หลังจากนั้นญาติได้นำศพไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดสำแล
และเก็บไว้ หนึ่งร้อย วันจึงจะชาปนกิจนะครับ
ด้านของตำรวจของสนปากคลองศาลกรุงเทพ
รับแจ้งเหตุเกี่ยวข้องกับการกระโดดน้ำกันอีกแล้วนะครับ
ช่วงนี้คือโอ้โหเหตุกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ย
ทั้งที่สำเร็จและที่ไม่สำเร็จเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน
เรานำเสนอข่าวบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับ
คราวนี้สนปากคลองศาล
เขารับแจ้งเหตุว่ามีหญิงชรากระโดดลงน้ำบริเวณท่าน้ำสะพานพุธ

พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู

ก็พบว่ามีประชาชนมามุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะเลย
จากการสอบถามนายอำนวยสนทิผู้เห็นเหตุการณ์
ก็ทราบว่าหญิงชราอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี

แล้วก็เดินวนไปวนมาบริเวณสาราท่าน้ำสะพานพุธ
ก่อนจะตัดสินใจถอดรองเท้า
แล้ววิ่งตรงไปยังโป๊ะท่าน้ำ
และกระโดดลงน้ำเจ้าพระยาทันทีนะครับ

ได้จัดชุดปฏิบัติการใต้น้ำจำนวนหกชุด

แต่ว่ากระแสน้ำมันไหลเชี่ยวไหลแรง
ทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ใช้เวลา สอง ชั่วโมงจึงยุติการค้นหาครับ

เพื่อสืบตามหาญาติว่าหญิงชราคนนี้เป็นใคร
และมูลเหตุแท้จริงเกิดจากอะไรนะครับ